ผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านกล้ามโตราชบุรีหนุ่มคนนี้หน้าตาดีเขาเป็นใครหนอ
เขามาจากไหนพาไปรู้จักนะคะเอาชื่อเล่นไปก่อนได้ไหม
ชื่อน้องตามคุณตามตามนันทชัยบุตรดีค่ะ
ผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
หมายเลขอะไรไม่ต้องบอกนะฮะแต่ที่แน่ก่อนที่จะเทคะแนนเทใจไปแล้วจ้าสาวนะคะ
กรี๊ดลั่นสนั่นโซเชียลเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่นะคะอยู่ที่ชุมชนบ้านหนองประดุกอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
หลายคนพอเห็นภาพแบบนี้เห็นไหมป้ายอะป้ายสมัครอะเนี่ย ตาน้องนี่คือสายตาเป็นประกายมากเลยนะคะ
อยากรู้จักไหมว่าเขาเป็นใครมาจากไหนลูกเต้าเหลาใครไม่ต้องรอนานค่ะ

ผู้สมัครหน้าตาหล่อเหลาเอาการคนนี้ชื่อเล่นชื่อตามอายุ สามสิบ ปี นันทชัยบุตรดีนะคะ
เป็นคนบ้านหนองประดุกโดยกำเนิดเกิดที่ราชบุรีนะคะ
เรียนจบโฆษณาจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สวนสุนันทาจบมาได้เจ็ดปีแล้ว
ตอนนี้น้องกลับบ้านไปขายสินค้าออนไลน์อยู่ที่บ้าน
แล้วก็ช่วยแม่ขายข้าวแกงในตลาดด้วย
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเคยเป็นเซลล์ขายรถมาก่อน

อะไรฮะ ดูยังไงไม่เห็นรู้สึก ดูสายตาดิ
เออ ปุ้ย ถ้าพี่รู้สึกกับแปลกพี่ต้น

นี่เมื่อก่อนเป็นเซลล์ขายรถนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ขายรถก็จะแบบมีวัฒนศิลป์หน่อยพูดจาเก่งนะคะ
ตอนเวลาว่างก็จะไปช่วยแม่ขายข้าวแกง
ช่างพูดช่างเจรจาหน้าตาหล่อแล้วเอาการแบบนี้
ลูกค้าเนี่ยติดตรึมแบบนี้นี่เห็นไหม
จังหวะที่ใช้สายยางรัดถุงแกงค่อยเห็นไหมบรรจงใส่ถุง
ลูกค้านี่คืออยากรออยากรอนะ
นี่บางคนนะไปตั้งนานแล้ว
ถ้าไปร้านอื่นบอกรีบหน่อยจะรีบไปร้านนี้
ไม่มี ให้แซงเลยเหรอ เชิญก่อนเลยค่ะ เชิญก่อนเลยค่ะ แซงเลยค่ะแซงเลยค่ะอยากให้แซง
อยากอยู่นานนะคะหล่อทะลุแมสเบอร์นี้นะคะ
ยืนหล่อแบบนี้หลายคนก็อยากรู้นะว่า
เฮ้ยก็โอเคอยู่แล้วนี่ทำไมถึงจะมาเล่นการเมืองท้องถิ่นล่ะ
น้องตามบอกว่าคือน้องฟังแบบนี้แล้วหัวใจกระชุ่มกระชวยเลยดู

น้องบอกว่าอยู่ตัวคนเดียวไม่มีแฟน
ลุงก็อยากให้มีอนาคตก็เลยยุให้ลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน
แต่ในใจเอาจริงนะลึกแล้วนะคะ
อยากเห็นหมู่บ้านของตัวเองพัฒนาก็เลยไปสมัคร
ไม่คิดว่าจะกระแสแรงแบบนี้นะคะ
ถึงขั้นว่ามีคนอยากย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านตรงนี้
บ้านหนองประดุกที่ราชบุรีนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วน้องตามฝากขอบคุณมานะคะ

มีคนแบบมาให้กำลังใจเยอะมากว่าอยากได้ผู้ใหญ่หล่ออะไรเงี้ย
ผมก็แบบขอบคุณนะครับที่แบบชื่นชอบในตัวเรา
แล้วก็เหมือนมีพวกพี่อยากย้ายสำมะโนครัวมาอยู่บ้านเราเยอะอะไรอย่างนี้
ผมก็แบบดีใจมากที่แบบมีคนแบบอยากมาอยู่หนองปลาดุก
ผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ เพราะว่าที่นี่หมู่บ้านจัดสรรเยอะ
เผื่อพี่อยากย้ายเข้ามาอยู่เพราะว่าที่หนองปลาดุกน่าอยู่มากเลยครับ
น้องประดุกน่าอยู่ผู้คนก็น่ารักครับนะคะ อืม
พี่ทำไมต้องฉีดพ่นอะไรคะ
เจ็บคอเลย เออ เหรอ เหรอคะ เหรอคะ

เดี๋ยวจะไปย้ายสัมมโนครัวแปดโมงครึ่งใช่ไหม
ย้ายสำมะโนครัวได้นะจ๊ะสาวแต่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
ไม่มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านนะเพราะว่าต้องมีทะเบียนบ้าน
อยู่ในพื้นที่ไม่ต่ำกว่าสามเดือนเพราะฉะนั้นแล้ว
อะ ลงคะแนนไม่ได้ก็ลงใจไปแทนละกันนะคะ
นี่เห็นไหมโอ้
กางเกงนี้ก็ซื้อเนี่ยผมจะซื้อพี่ต้นสักตัว
โหถ้าผมใส่มันถึงหน้าอกผมแน่